แก๊งอริฟันมือขาดใจฮึดสู้
ฮะคว้ามือตัวเอง
ส่งให้หมอต่อมือเหรอ โอ้ ไอ้มือที่ขาดอะนะ เฮ้ย โอ๊ย เขาใส่ถังไป หมอต่อแล้วนะ หมอต่อแล้วแต่ไม่รู้ โอ้
เนี่ยไปเนี่ยไปกันคือถ้าเกิดใส่ถังนี้ต้องเอาน้ำแข็ง ใส่ไปแล้ว เออ ให้มันเย็นๆเลยนะ
ใช่แต่ว่ามันต้องมีอะไรห่อหุ้มนะไม่ใช่ว่าเหตุการณ์นี้สักวันหนึ่งเกิดขึ้นกับกับใครแล้วไปช่วยเขาเอาอวัยวะแช่กับน้ำแข็งตรง
ไม่ได้นะเนื้อมันตายนะเนื้อมันตายไปต่อไม่ได้เอามาดูเรื่องนี้ก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับประมาณห้าทุ่มสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
วัยรุ่นชายอายุสิบห้าปีถูกคู่กรณีไล่ทำร้ายแล้วใช้มีดฟันข้อมือขาด
ข้อมือขาดเหตุเกิดอ้าว รัชดาสามสิบหกแยกเก้า
อ้าวแถวที่พี่อยู่เลยนี่ เออถนนเนี่ยฮะรัชดาพิเศษ
แขวงจันเกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
แล้วก็มีการเก็บข้อมือตัวเองใส่ถังน้ำแข็งไปให้หมอต่อนะครับ
ในที่เกิดเหตุยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยครับคุณผู้ชมครับที่กระจกกับที่พื้น
คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่าขณะได้ยินเสียงนะครับ
วัยรุ่นเนี่ยด่ากันวิ่งไล่กันครับเป็นวัยรุ่นผู้ชายสองคนนะครับ
วิ่งหนีวัยรุ่นสามคนนะครับแต่หกล้มหกล้มปั๊บถูกมีดฟันคือ
สัญชาตญาณอะน้ำแข็งดอมคุณผู้ชม พอมีดฟันมาก็ยกมือ รับเด้อืมเอา ยกมือ
ยกมือรับเนี่ยฮะข้อมือขาดเลยมีเสียงตะโกนว่ามึงทำกูทำไม
จนรอปภของอพาร์ทเมนต์เนี่ยนะครับที่อยู่ใกล้กันนะครับ
บอกให้แม่บ้านไปซื้อถังน้ำแข็งมานะ
แจ้งกู้ภัยรอกู้ภัยอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครึ่งชั่วโมงแล้วมีพอดีมีตำรวจสายตรวจผ่านมา
ก็เลยพาส่งโรงพยาบาลจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนคุณผู้ชมไหนดูดิดูดิ
จอดมอเตอร์ไซค์ดักรอเนี่ยครับดักรอผู้เสียหายอยู่ในซอย
รัชดาสามสิบหกแยกเก้าตรงไหนวะเดี๋ยววันนี้ไปดูหน่อย
ส่วนกล้องกล้องหน้าพาร์ทเมนต์นะครับตรงข้ามจุดเกิดเหตุ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่กันมาคุณผู้ชมวิ่งไล่กันมานะครับ
แล้วผู้เสียหายก็ล้มล้มลงหน้ากล้องอีกตัวหนึ่งไปแล้ววิ่งออกตัวไปแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เนี่ยฮะนี่ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยครับนี่กลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งกล้องตัวนี้จะเห็นผู้ได้รับบาดเจ็บร้องขอความช่วยเหลืออยู่แล้ว
จนมีแม่บ้านกับรอปภมาช่วยอย่างที่เบิร์ตเล่าไปเมื่อสักครู่
นี่ฮะนี่นี่นี่ผู้บาดเจ็บอยู่ตรงนี้แล้วโอ้ย แม่ครับคุณแม่ของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า
ขณะนี้ลูกชายฉันยังทำใจไม่ได้เลยนั่งเหม่อนั่งลอยนะครับ
ตำรวจจะสอบปากคำนี่ครับนี่ครับคนเจ็บเนี่ยตอนที่นั่งอยู่เนี่ย
เนี่ยมือขาดไปแล้วนะ เนี่ยตอนนี้มือขาดไปแล้วนะเนี่ย เอารอ
เนี่ยครับนั่งเหม่อลอยตำรวจจะเรียกไปสอบปากคำก็ไม่พร้อมให้การอะไรไม่ได้
ส่วนข้อมือที่ขาดหมอต่อให้แล้วแต่ต้องลุ้นนะครับว่าจะใช้งานได้อีก
แม่อย่าเพิ่งใช้คำว่าเหมือนเดิมเลยมันจะฟื้นเส้นประสาทเส้นเลือดมันจะต่อกัน
มันจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนดีกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทุ่มหนึ่ง
ลูกมาขอตังค์ไปซื้อบุหรี่นะครับแล้วก็ขี่รถออกไปกับเพื่อน
ซึ่งลูกยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนแต่ไปเจอกันระหว่างทาง
แล้วก็ถูกวิ่งไล่แม่บอกว่าลูกฉันก็มันก็มันก็วัยรุ่นอะ
ก็ต่อยกันก็มีแหละกับเพื่อนในโรงเรียนที่โรงเรียนอะนะแต่ลูกฉันไม่ใช่อันธพาลนะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีคุณผู้ชมครับตำรวจสนพหลโยธินคุมตัวทั้งสามคนได้แล้วนะ
มีทั้งเยาวชนแล้วก็เป็นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ปล่อยตัวไป
ทำไมอะทำไมปล่อยตัวไปอะตำรวจบอกว่าไม่มีหมายจับแต่
แต่วันนี้ได้นัดแล้วนัดให้มาพบพนักงานสอบสวน
แต่หากไม่มาเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
คือเราจะดูสตอรี่ของการทะเลาะวิวาดกันระหว่างวัยรุ่น
แล้วมักจะเจอคำที่ว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แต่พอซักไปซักมาเอาล่ะตัวไม่รู้จักแต่

เพื่อนบ้าง เพื่อนของเพื่อน คนรู้จัก นี่ไง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหโหดจริงฟันปั๊บข้อมือขาดตกไปนี่เลยอะ